กลับมาค่ะมาดูที่บ้านเพของจังหวัดระยองกันหน่อยนะคะ
ตรงนี้ข้ามไปเกาะเสม็ดไง

แล้วสุดท้ายแล้วก็ต้องมีการแจ้งกู้ภัยนะคะ
แจ้งหน่วยดับเพลิงมาช่วยกันดับเพลิงเนี่ย
ใช้เวลาสักประมาณสี่สิบนาทีเห็นจะได้ค่ะ
เห็นไหมคะว่าขนาดเรืออยู่ในน้ำ
ยังไฟไหม้ได้ต้องเอาน้ำบนบกเนี่ยไปดับ
ที่มันอยู่ในน้ำเห็นไหมเนี่ยค่ะคุณผู้ชมร่วมด้วยช่วยกันแบบนี้นะคะ
สุดท้ายแล้วดับค่ะเรือเนี่ยถูกไฟไหม้วอดทั้งลำเลยนะคะ

กัปตันเรือชื่อว่าคุณสุรชัยโชคภักดีอายุ สี่สิบสอง ปีนะคะ ถูกไฟคลอกได้รับบาดเจ็บแต่ไม่ถึงขั้นว่ากับชีวิตนะคะสามารถ
หนีหนีตายหนีเอาตัวรอดขึ้นมาได้ทีนี้เราก็ถามเจ้าตัวถามคุณสุรชัยเนี่ยจังหวะนี้ค่ะ
โอ้โห นี่เนี่ย
ปวดแสบปวดร้อนแทนเลย แน่นอนเลยนะคะ

แต่ว่าท่านก็ยังอุตส่าห์ให้ข้อมูลกับเรานะคะ
ท่านบอกว่าท่านเป็นกัปตันเรือแล้วอยู่ในเรือเพียงคนเดียว
ทีนี้ถามว่าเอ๊ะไฟไหม้ได้ยังไง
คุณสุรชัยบอกว่าตอนที่กำลังจะสตาร์ทเนี่ย
กำลังสตาร์ทเครื่องจู่เกิดไฟช็อต
แล้วเกิดเสียงระเบิดดังขึ้นสองครั้ง
ก่อนที่ไฟจะลุกไหม้อย่างรวดเร็ว

โดนไฟคลอกด้วยต้องวิ่งหนีตายเอาตัวรอดขึ้นมานะคะ
เบื้องต้นคาดว่าน่าจะเกิดจากระบบไฟบนเรือ
ช็อตแล้วก็เกิดประกายไฟ
ประกายไฟบางส่วนนี่แหละมันไปโดนถังน้ำมัน

ช่วงหลังเนี่ยจะมีน้ำมันเป็นห้องเครื่องนะคะ
อาจจะแบบมีประกายไฟไฟช็อตนะคะเนี่ย
ก็กลายเป็นเรื่องเป็นราวแบบนี้นะคะ

เลยไหม้ผิวหนังชั้นนอกเลยนะ ค่ะ
เชื้อง่ายมากนะฮะเนี่ยต้องดูแลอย่างดีนะครับ